เคสนี้นะคะหนุ่มขอนแก่นกับหนุ่มเมืองคอน ภาคใต้ อ่า
เขาไปเจอในโซเชียลก็พูดคุยพอดีหนุ่มคนใต้เนี่ย
เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารเขาก็มาทำงานที่ขอนแก่น
ถูกพบเป็นศพอยู่ที่ชั้นสี่ของบ้านหนุ่มขอนแก่น
แล้วตอนที่เจอคือสภาพขึ้นอืดแล้วนะคะ
มีร่องรอยบาดแผลเหมือนถูกมีดปักคาอกอะค่ะ
คนที่เจอศพเนี่ยคือพี่สาวและพี่ชายของคนก่อเหตุนะคะ
คนก่อเหตุทุกคนคงเดากันได้

ตำรวจสภเมืองขอนแก่นนะคะควบคุมตัวนายฟาร์มหรือนายชายากรวัยยี่สิบสี่ปีที่บ้านเลยนะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุฆ่านายเชิดพันธ์วัยสามสิบปี

ซึ่งตอนตำรวจคุมตัวเนี่ยฟาร์มก็พยายามจะขัดขืนด้วย

นี่ค่ะตำรวจสี่นายนะคะ
กว่าจะคุมตัวฟาร์มลงไปได้
คือพี่ชายและพี่สาวของฟาร์ม
เขาได้กลิ่นเหม็นลอยมาจากชั้นสี่ของบ้าน
ซึ่งชั้นสี่มันเป็นที่เก็บของเป็นห้องเก็บของค่ะ
เขาเลยเดินขึ้นมาดูกันเออ

กองที่นอนกองผ้าขนหนู
แล้วมันมีผ้าใบคลุมอยู่อีกทีนึง
เปิดทีละชั้นเปิดผ้าใบเจอผ้าขนหนู

เปิดที่นอนเจอศพค่ะ
นี่ค่ะกองกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วศพเนี่ยถูกแทงเข้าที่อกซ้ายกับแขนขวา

เพราะว่าสภาพคือขึ้นอืดไปแล้ว
แล้วก็มีมีดซุกอยู่ในกองผ้านี้ที่ชั้นสี่ด้วยนะคะ

ฟาร์มเนี่ยก็มีแผลอยู่เหมือนกันที่ท้อง
และในห้องนอนชั้นสองของในฟาร์มก็มีคราบเลือดกระเด็นไปทั่ว

สุดท้ายไม่ต้องเค้นอะไรเยอะ

ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงนะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองขอนแก่น

เขาก็ประกอบอาชีพทั่วไปนี่แหละ
แต่คนตายเนี่ยเขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร

ก็เผอิญไปรู้จักกันผ่านโซเชียล

มีการแวะเวียนไปมาหาสู่กันจนสนิทสนม

ฟาร์มเนี่ยไปขอยืมรถของเชิดพันธ์

นะคะ สิบสี่สิงหาคมค่ะ
เป็นช่วงที่คนที่บ้านเข้าไปต่างจังหวัดพอดี

ฟาร์มบอกว่านายเชิดพันธ์อะ

ครั้งจนเขาตายก็กลัว
ก็เลยอำพรางศพด้วยการห่อด้วยที่นอน
เอาผ้าใบคลุมแล้วลากขึ้นชั้นสี่

แล้วฟาร์มเองไม่ออกจากบ้านเลย

นี่แหละค่ะจนกระทั่งพี่ชายพี่สาวมาเจอ
เพราะว่ากลิ่นมันโชยมาหนักมาก ผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่น
ก็บอกนะคะว่า ตัวของฟาร์มยืนยันกับตำรวจชัดเจนเลยว่าผม
ชอบผู้หญิง แต่คนตายอะ ชอบเพศเดียวกันคือชอบผู้ชาย
แล้วก็พยายามจะมาลวนลามฟาร์มฟาร์มเลยโมโหก็เลยก่อเหตุขึ้น
ไม่กล้าบอกคนในบ้านก็เพราะว่ากลัวความผิด
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาพยายามตามนะครับตามตื้อตีสนิท
พยายาม พูดง่ายเขาชอบผู้ชาย แต่ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาชอบผู้หญิงสอบสวนประคำในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ย
ท่านก็ให้การรับสารภาพว่า เขาก็ไม่เขาชอบผู้หญิง
นะครับ ซึ่งมีพฤติการมาคุกคามนี้เขาก็ไม่พอใจ
เขาก็เลยใช้อาวุธมีดอาวุธมีดที่อยู่ในห้องเขาแหละ
นะเป็นมีดทำครัว นะครับ
ไปแทงนะครับ ผู้เสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าตรวจปัสสาวะฟาร์มเบื้องต้นแล้วครับ
ม่วงค่ะ ความเสพยาด้วยนะคะ
แต่ว่าก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ

คนตายเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงแล้ว
คนตายชี้แจงไม่ได้ไม่เป็นไร

เราส่งคุณไกด์ธนกรไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ไปเจอกับคุณรัฐนนท์ค่ะเป็นเพื่อนสนิทของนายเชิดพันธ์คนตาย
รัฐนนท์บอกอะ ฟังเรื่องฝั่งผมบ้าง
แล้วลองไปคำนวณบวกลบคูณหารเอาก็แล้วกัน
เพื่อนผมเนี่ยเชิดพันธุ์เนี่ยมันมาอยู่ขอนแก่นได้หลายปีแล้ว
และไม่ได้มาเพิ่งรู้จักฟาร์มปีเสร็จอย่างที่ฟาร์มบอกนะ

ใช้คำว่าคบกันเป็นแฟน
ซึ่ง ฟาร์มนั่นแหละเพื่อนใช้คำนี้ขออนุญาตใช้คำของเพื่อนนะคะ
ฟาร์มกับเพื่อนเขาเนี่ยคบกัน
ซึ่งเพื่อนเขาเป็นฝ่ายไปตามจีบ

เพราะทั้งคู่เนี่ยปากร้ายแล้วก็อารมณ์ร้อน
ระยะหลังผมจะชวนเพื่อนมากินข้าว

หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ไปหาฟาร์มที่บ้านบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
ซึ่งครอบครัวของฟาร์มก็รับรู้เรื่องของฟาร์มกับเพื่อนผมดี
เพื่อนผมมันรักฟาร์มมากยอมทุกอย่าง

เอาไปจำนำขึ้นศาลเป็นคดีความอ่า

ยกทีวีให้ ก็ ให้มา แล้ว อันนี้ จำไม่ ได้

ฟาร์มไปทุบรถเพื่อนผมจนพัง

แล้วเพื่อนผมก็รู้นะว่าฟาร์มติดยา
ก็พยายามดึงพยายามบอกให้เลิก
พยายามดึงตัวออกมาให้มันห่างไกลจากยาเสพติด

มีทำอะไร ขึ้นไปทำ
เวลาเขาทะเลาะกันเขาจะมาทะเลาะกันให้ผมฟัง

เช่นเรื่องไม่ยอมตื่นไปทำงานบ้างไม่ยอมอะไรบ้าง
หลังมานี่ผมชวนเขากินข้าวเขาก็ไม่ไปกับผม

พยายามจีบนะพยายามจีบมานานยัง

ใช่แล้วผู้ชายคือเป็นยังไงผู้ชายรักตอบไหม

แต่เขาก็เป็นคนดีนะครับแต่แค่อารมณ์ร้อนเฉย

ก็ปรากฏว่า เชิดพันธุ์กับฟาร์มเนี่ยเขามีการช่วยกันทำตำยำปลากระป๋องด้วยเป็นคลิปนี่
ดูสนิทสนมกันทีเดียวล่ะเป็นคลิปยี่สิบนาทีอยู่ที่บ้านของฟาร์มนี่แหละ
นั่นคือผู้ตายนะคะที่ใส่เสื้อยืดที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
คลิปก็ลงข้อความบอกรักด้วยนี่เห็นไหมรักฟาร์มนะแล้วก็มีรูปหัวใจ
ลงรูปคู่ต่างๆนะเยอะมากเยอะจริง
ตีสองยี่สิบห้านาทีวันที่สิบห้าสิงหาคมค่ะครับมีการโพสต์ข้อความนี่
เข้าใจชีวิตคู่เมื่อตอนไม่มี นี่น่าจะเป็นโพสต์สุดท้ายของเขาแล้วนะ
ผมไม่เขารักผมแต่ผมอะชอบผู้หญิง ผมชอบผู้หญิงแล้วเขาก็พยายามจะลวนลามผม
ผมโมโหก็เลยแทงไปแต่เพื่อนบอกไม่ใช่อะ ก็เป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะฮะ
แล้วเบื้องต้นในเคสนี้เนี่ยโดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด

แล้วก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ อ่า